เริ่มต้นที่เรื่องของเศรษฐกิจในภาคการเกษตรกันก่อนนะครับ
โดยกระทรวงเกษตรนะครับมีการจัดทำแผนแม่บทเกษตรกรรมฉบับ
ที่หนึ่งเป็นฉบับแรกของประเทศไทย

รวมทั้งเป็นการแก้ไขหนี้สินให้กับเกษตรกร

ให้ทางด้านของเกษตรกรนั้นใช้เทคโนโลยีในการผลิตสินค้า

ติดตามได้จากคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณ
เริ่มเห็นชัดเป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้วนะคะ
สำหรับการจัดทำแผนแม่บทพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่หนึ่ง
ซึ่งเป็นฉบับแรกของประเทศไทยที่จัดทำขึ้นโดยเกษตรกร
วันนี้เองก็มีเกษตรกรจำนวนกว่า สองพัน คน
มาร่วมแสดงความคิดเห็นในการจัดทำแผนแม่บทนี้นะคะ
ซึ่งเป็นการตอบโจทย์การยกระดับราคาสินค้า
และแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร
โดยรัฐบาลระบุว่า แผนแม่บทฉบับนี้นะคะจะสำเร็จได้
ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายโดยเฉพาะเกษตรกรค่ะ
ในงานสารพลังประชารัฐสร้างเศรษฐกิจฐานราก
ขับเคลื่อนการพัฒนาเกษตรกรและภาคเกษตรกรรม
สู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนจัดโดยสภาเกษตรแห่งชาติ
เพื่อให้ผู้แทนเกษตรกรทั่วประเทศกว่า สองพัน คน

เพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้า

โดยแผนแม่บทฉบับนี้จะเน้นการวางยุทธศาสตร์ในสี่ด้าน
เช่นการรักษาเสถียรภาพราคาสินค้า
การแก้ไขปัญหาหนี้สินของภาคเกษตร
พลเอกชัดชัยสาลิกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า
รัฐบาลวางแผนที่จะปรับปรุงโครงสร้างภาคเกษตรทั้งระบบ
เช่นการจัดเกษตรโซนนิ่งการบริหารจัดการน้ำ
และต้องการเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกใกล้กับชลประทานในระยะ สิบ ปีข้างหน้า

เพิ่มจากปัจจุบันที่ ยี่สิบ ล้านไร่
ที่อยู่ในเขตชลประทานจากพื้นที่เพาะปลูกทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านไร่ค่ะ
และในปีนี้กระทรวงเกษตรมีแผนจัดทำเกษตรแปลงใหญ่ทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบแปด แปลง
เพื่อเพาะปลูกพืชสำคัญเช่นข้าวยางพารา
แต่จะนำร่องดำเนินการก่อน เจ็ดสิบหก แปลงต้นแบบนะคะ
ซึ่งคาดว่าจะคิกออฟได้ในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ
ในกรณีที่จัดทำเป็นแปลงใหญ่ขึ้นได้
รัฐบาลจะมีเงินสนับสนุน
เพื่อให้เกษตรกรได้ใช้สำหรับในการร่วมกัน
พิจารณาจะจัดทำในเรื่องเครื่องจักรเครื่องกล

ที่จะมาสนับสนุนให้กิจการว่า
ในกรณีที่จัดทำเป็นแปลงใหญ่ขึ้นได้
รัฐบาลจะมีเงินสนับสนุน
ซึ่งรัฐบาลพยายามแก้ไขปัญหาด้านราคาสินค้าเกษตร
การยกระดับสินค้าเกษตรแปรรูปผ่านการใช้นวัตกรรม
ซึ่งหลังจากได้ข้อสรุปทางสภาเกษตรกรแห่งชาติจะนำแผนแม่บทฉบับนี้
เสนอพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
เพื่อนำเข้าสู่ความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีต่อไปค่ะ
และในช่วงบ่ายวันนี้นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
จะเดินทางมาร่วมงานนี้ด้วยนะคะเพื่อที่จะสรุปแผนแม่บทฉบับนี้
รวมถึงจะให้แนวทางในการแก้ไขปัญหาสิ่งที่เกษตรกรเรียกร้องมา
โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาภัยแล้งเพื่อประเทศไทยผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปให้ได้ค่ะ
ขอบคุณครับภาคการเกษตรเป็นภาคส่วนที่มีความสำคัญ
ถ้าเกิดว่าภาคการเกษตรมีความเข้มแข็งแล้ว
ผลักดันให้ภาพรวมของเศรษฐกิจไทยนั้นมีความเข้มแข็งเข้มแข็งตามไปด้วยนะครับ